อย่าถูกต้องตัว อ่าโอเคโอเคเราเราจะไม่
โดนตัวกัน ไม่ไม่ ธรรมศาสตร์ค่ะ

มาจับอย่ามาจับ
โดนหรือยังโดนหรือ
ให้เขาเขียนใบสั่งมา
แฟนเขาก็เลยบอกว่าให้ตำรวจอะ

ก็เกิดอาการไม่พอใจแล้วพยายาม

ประตูกระแทกใส่ มาทีหนึ่งทีนี้
ปิดประตูปุ๊บเราเริ่มถ่ายคลิปแล้ว

เสียงอะไรกัน อ่าพอเขาปิดประ
กระแทกใส่ก็เลยใส่เต็ม

ใจเย็นครับค่อยๆพูดใจเย็นใจเย็น ทำไมล่ะกูไม่เย็น กูจอดนาทีเดียวมึงจะจอดให้กูไอ้
เย็นใจเย็น เป็นพ่อกูเหรอ เมื่อกี้มันยัง ฮะ ใจเย็น

ทำไมล่ะมึงยังไม่พูดกับกูเลย ใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าถูกต้องตัว จด
โอเคโอเค เราจะไม่โดน

ทีเดียวมึงจะจดแล้ว ป้ายเขามีป้าย

พวกคุณหรอก เข้าใจผมเข้าใจผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสดงอำนาจอะไรนะ คุณแสดงอำนาจเต็ม ๆผมจอดนาทีเดียวเดียวคุณต้องตัดก่อนดีครับ นาทีเดียว ตามกฎหมายคือเรา ไม่อนุญาตให้ตรวจค้น

ทีเดียว เอาผิดคุณเขียนมาสั่งมาเขียนมาเลย จบเลยเขียนมาแล้ว ทีเดียวก็ เขียนมา เป็น คนคุณที่ คุณก็ไป เอาใบ มา ใบอะไรก็ได้ไป เอา มา
จับไปด้วยกูต้องอยู่ในนี้กูไม่มาทำงาน จับให้หมด จะอยู่ตรงนี้จับให้เสร็จเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คลี่คลายแล้วนะคะเพราะว่าก็น่า
จะมีการขอโทษขอโพยกัน
พรุ่งนี้นะคะถ้าเป็นไปตามนัดหมาย
มีคนจะนัดกับตำรวจพื้นที่ให้วันนี้เรา
คุยกับสองท่านค่ะกับคุณฮาไทย

ดีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก่อนเข้ารายการดมยาดมเพราะว่าแผ
ท้องเนอะ เอาอย่างนี้ค่ะเท่าที่
เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปที่มันเป็นข่าว

คนพอกลับไปมองถามถาม
คุณไทยรัฐก่อนเลย ความรู้สึกพอกลับไป
มองคลิปตัวเองรู้สึกยังไงคะ ตอนนี้
ที่เรานั่งดูพร้อมกันเนี่ย อายแล้วก็
ตรงไหนที่เรียกว่าอาย

หันกลับไปมองแล้วดูแล้ว

มันก็ดูแบบใครก็

เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติคุณอาทัย
รัฐดูตัวเองเมื่อสักครู่นี้นะคะ

สักครู่นี้เนี่ย แล้วมี

ไทยรัฐว่าฟังขึ้นไหม?

เราว่าฟังขึ้นไหม

เขาก็มองเราทุกมุมแล้ว
มันดูแย่ไปแล้วอะ

เข้าใจยังไง ก็ให้
เข้าใจว่าเราก็

ก็เหมือนกับว่าถ้า

มากขนาดในคลิปไหม ก็ไม่

แล้วก็แค่พูดไม่มาก

อย่างตอนนี้อะไร

ขนาดนั้นคะ คือเขา
พยายามผลักเราหลาย
รอบอะค่ะ แล้วก็แบบคือคือ

จอดอะแต่ว่าเขา
เรียกกำลังเสริมมา

หรือว่าเขียนใบสั่งมาให้เรา

แล้วก็มาขอตรวจค้นแทนแล้วก็

จอดรถผิดที่ผิดทาง

พอพอนั่งคุยกันตอนแรกก็

ใบสั่งแต่น้องชาย
มาบอกอีกทีนึงค่ะว่า

ไหนเห็นไหมอะไรอย่างนี้
ตำรวจถามใคร ถาม

คือเขาถามว่าเห็นคน

แล้วเขาก็น้องชาย

เขามาถึงบอกว่า

รู้สึกเริ่มว่าไม่ชอบมาพากลแล้วมันมันแปลกแค่จอดรถผิดที่ทำไม
ตำรวจมาเยอะขึ้นแล้วก็มาค้นเราแล้วก็เสียงดังอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องถ่ายคลิปถ่ายกล้องมาพอเข้ามาใกล้ถึงรู้ว่า
เขาพยายามค้นตัวโดยที่ไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนอะไรอย่างนี้
ก็เลยงงว่าเพราะตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะค้นทำไมอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากให้เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจก็เลยแบบปี๊ดขึ้นมาโมโหเลยว่า
เราแค่จอดผิดที่ น่าจะเป็นปมกุญแจคิดคิดในใจว่าน่าจะใช่ อืม
พอย้อนกลับมาคิดอีกทีน่าจะใช่เรื่องกุญแจรถเขา
สิ่งที่ทำให้เราโมโหคือเรามองว่าแค่จอดรถผิดที่
ทำไมต้องมีกำลังตำรวจเป็นสิบนายมาหรือหรือเราจอดรถผิดที่
ทำไมต้องขอค้นตัวอะไรที่ทำให้โมโหคะ
แต่ก็ทั้งสองอย่างเลยค่ะคือเขาก็จะเขียนใบสั่งให้
ตั้งแต่ที่แรกแล้วก็บอกว่าพี่จะเขียนใบสั่งหรือจะล็อกล้อก็
แล้วแต่พี่ตอนแรกเราก็จอดในจุดที่มันจะมีป้ายที่เขายกเข้ายกออกได้
เขาก็จะมาจดเขาก็บอกว่าตรงนี้มันกิดขวางกัน
แล้วก็บอกพี่จะเขียนก็เขียนอะไรอย่างเงี้เพราะแฟนเขาเดินกลับมาที่รถคนเดียวตอนนั้นเรายังไม่ได้เดินกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอจะมาถึงรถอีกทีก็เห็นเขามาเป็นกลุ่มแล้วก็ กำลังเสียงดังแล้วกำลังจะค้นตัวกันอยู่อย่างเงี้ยก็เลย รู้สึกว่า
แค่จอดผิดที่ทำไมเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

ผิดที่จะมาเรียกกำลังเสริมมาอีกสิบกว่าคน
แล้วก็มาทำแบบนี้มันไม่ใช่แค่จอดรถผิดที่แล้วนะ
อะไรอย่างนี้
เราฟังคุณไทยรัฐอธิบายมาทั้งหมดเลยนะคะ
คืออาจจะเอางี้ถ้าสมมุติเราเชื่อทั้งหมดนะ
ถ้าเราเชื่อทั้งหมดเราพอจะเข้าใจแล้วว่ามัน
มันค่อยไล่แล้วจุดเดือดมันทะลุได้ยังไงนะคะ

เลยเปิดให้ดูพร้อมกันตอนนั่งอยู่เนี่ย
ก็อารมณ์มันก็มันอารมณ์มันก็ต้อง
กำลังจะถามว่าเวลาเจอเรื่องประมาณแบบนี้

อันนี้ผมว่ามันก็น่าจะเยอะกว่า
ทุกครั้ง ใช่ค่ะรอบนี้นี่จะเยอะที่สุด เพราะว่า ตำรวจเขามาไม่ดีฮะ ครับ อ่า คุณคุณพยอมที่ยอมไม่ได้คือเรื่องตรงเรื่องอะไรที่แบบเอาวะ สู้กับตำรวจก็เอาด่ากับตำรวจก็เอาตอนนั้นนะคะ ตอนแรกนะฮะผมอยากจะถามตำรวจอย่างนี้ก่อนว่า
คุณทำไมไม่เขียนใบสั่งเหน็บไว้ที่กระจก
อันนี้เป็นในมุมของผมนะฮะ
แล้วถ้าผมไม่เชื่อฟังคำสั่งคุณทำไมคุณไม่ล็อกล้อ
คุณเรียกกำลังเสริมหัวหน้าคุณมาทำไม
อันนี้ที่เป็นคำถามที่ผมอยากถาม
แล้วตกลงได้คำตอบไหมว่าทำไมต้องมีกำลังเสริม

แต่ผมอยากจะถามผ่านรายการนี้ดู

ทำไมคุณไม่เขียนหรือคุณล็อกล้ออะไรอย่างนี้
ครับ คือที่ที่มัน
ไม่ไหวนี่คือเอามาทำไมเยอะเหรอ แต่มันเป็นเอางี้ ใช่ฮะ

มันเป็นดุลพินิษของเขานะเขาจะใช้กี่คนก็ได้อะ

เขาอาจจะสงสัยมีเรื่องอะไรมากกว่านี้ที่บอกว่าน้องชายมาเล่าให้ฟัง
บอกเอ๊ะตำรวจเขาหากุญแจรถเขาสมมุตินะถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะ
มันเป็นไปได้ไหมซึ่งตอนนั้นเราคงไม่รู้อะเพราะมันเดือดกันหมดแล้วใช่ไหมคะ

คือเห็นว่ามาเป็นสิบนายจะขอค้นตัวถ้าเป็นตามที่เล่านะ

เมื่อกี้ผมผมถามตำรวจใช่ไหมอันนี้ในในมุมของผม
ก็ผมได้ยินแต่ไกลว่าตำรวจขอค้นตัวแต่ว่าใช้วาจาไม่สุภาพ
ไอ้ที่ว่าไม่สุภาพว่าไงเขาเขาพูดกับทาง
ก็อย่างที่แฟนผมบอกพูดกับน้องชายผม
มึงจะลงมาดีหรือใช้กูใช้กำลัง
ก็คือเป็นตำรวจนี่ก็ต้องเกลี้ยกล่อมให้ให้ผู้ร้าย
หรือคนที่จะตรวจเนี่ยลงมาดีแบบว่า
เพราะเราก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนใครอยู่แล้ว

ที่ก็ทำให้รู้สึกว่ารุนแรงใส่ตำรวจก่อนเลยเหรอ
ก็มีตอนในคลิปตอนที่เดินมา

แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้คุยกับตำรวจท่านไหนเลย

จอดรถในที่ห้ามจอดแล้วขยับขยับไปจอดในที่ขาวแดง
แล้วก็เดินผ่านหน้าเข้าไปเขาอาจจะโมโหก็ได้
แต่ประมาณว่าในกรณีอย่างของผมเนี่ยผมว่า
ผมจะจอดตรงที่ห้ามจอดหรือจอดที่ขาวแดง
คุณจะเขียนเท่าไหร่คุณจะใส่ตัวเลขไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ

ผมไม่คุยกับคุณเดี๋ยวเรื่องมันเยอะ
ถามใหม่นะคะคือเนื่องจากเห็นให้สัมภาษณ์ไว้ในสื่อตลอดเลยว่า

คืออคติอยู่แล้วงั้นลองถามใหม่สมมุติเป็นเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
พี่ขยับหน่อยพี่ของผมหายขอดูหน่อยพี่เอาไปหรือเปล่า
คือถ้าเหมือนกันหมดเลยไม่ใช่ตำรวจเราจะร้อนขนาดนี้ไหม
ถ้าขอเฉย ๆ ขอดู ดี ๆ เรา ก็โอ เคเราก็บอก เฮ้ย ไม่เห็นนะ ไม่ได้เอาไป หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าขอ เฉยๆ ดีๆก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่แต่ถ้าทำเหมือนกันทุกอย่างเลยใช้วาจาไม่ดีอะ
สมมุติว่าเจอพนักงานรักษาความปลอดภัยสมมุตินะ
แล้วพูดเหมือนกันเลยแต่เครื่องแบบคนละอย่าง
จะโมโหขนาดนี้ไหม ก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่โมโหขนาดนี้ฮะ
เพราะเขาไม่มีอำนาจที่จะมาสั่งการอะไรเราเท่าตำรวจ
เกี่ยวไหมว่าเพราะมันเห็นว่าเป็นตำรวจมันเลยมันเลยพุ่งอะ
ครับใช่ เคยเคยมีปัญหาบนท้องถนนไม่ว่าจะขับรถปาดหน้ากันใช่ไหมคะ
มีทุกวัน ไม่ค่ะก็ถ้าเกิด เคยลงไปขนาดนี้ไหม
แรงสุดแค่ไหนคะ ก็แค่ตะโกนด่ากันไม่กี่คำ
หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าแค่ปาดหน้ากันไป อย่างตำรวจเรียกเออ ก็คือไม่ไม่มีการลงไม้ลงมือ
ผิดอะไรพรบขาดหรือไม่พกไปขับขี่ก็ออกใบสั่งตามธรรมดา
แล้วก็ไปเสียค่าปรับนะจุดตรงนั้นก็มันก็จบไป
เพราะใบสั่งในรถมันก็มีเยอะพอดูเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไร
พอเราตำรวจเขาก็มีด่านเยอะก็ถูกเพราะว่าเราวิ่งทางไกลบ่อยอย่างนี้ค่ะ
ก็ตำรวจเขาก็ขอตรวจสอบตามหน้าที่อย่างนี้ค่ะ
พอเราไม่มีแล้วก็บอกไม่มีครับเขาก็บอกอ่างั้นลงมาเสียค่าปรับ
แล้วก็ไปเสียค่าปรับธรรมดาแล้วก็อะไรไปอย่างนี้ค่ะ
ทำไมไม่ไปทำซะล่ะเราเดินทางเยอะไม่ใช่เหรอ
มีเวลาครับ
ซึ่งคุณรู้ไหมว่าการที่มันไม่มีใบขับขี่เนี่ย
มันอาจจะไม่ได้แค่เสียค่าปรับไปเรื่อยก็ได้นะ
มันอาจจะพาให้เหมือนกับพาให้เขาเข้าไปตรวจอย่างอื่น
เขาสงสัยอย่างอื่นเขาตรวจสอบสิ่งอื่นก็ได้นะ
ก็มีครับก็ตามด่านที่เวลาเขาถามเราว่ามีมีใบขับขี่ไหมอะไรอย่างนี้

ท่าทางอาการของทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหม

เราไม่ใช่คนพื้นที่ระยองใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ก็น่าจะได้ทำอยู่เรื่อยครับ

ผู้รับเหมาอยู่นั่นมาสี่ห้าปีแล้ว

คุณพยอมดูดูคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั่งดูพร้อมกัน

นั่งดูบ้าง ก็เรามองมองตัวเอง
ก็รู้สึกว่ามันจะแรงไหมครับ

ส่วนมากเขาจะคอยปามแฟนจะเป็นคนปามทางนี้มากกว่า
ส่วนมากจะแบบชอบโวยวายก่อนอะไรอย่างนี้ ถ้าแฟนผม

แต่ทุกครั้งแฟนผมจะเป็นคนโวยวายแล้วผมก็จะห้าม
แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามยังยัง
พอผมห้ามแฟนผมแล้วฝั่งตรงข้ามยังดุเดือดอยู่
ผมก็จะเข้าไปใส่ซะเองเลย
แล้วแล้วตอนตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่เห็นว่ามันมีการถ่ายคลิป
ซึ่งซึ่งทางทางคุณธนรัฐเองก็คือถือโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายคลิป
คือทางฝั่งประชาชนก็มีอุปกรณ์เพื่อถ่ายคลิป
คลิปที่ออกมาก็มีตำรวจถ่ายคลิปถูกไหม
คือทุกคนเห็นเวลามีกล้องเวลามีโทรศัพท์เพื่อถ่ายคลิปเห็นหมด

ก็หมายว่าก็จะได้มีกล้องทั้งสองมุมดูว่า
คุณแรงมาแล้วก็ทำเกินกว่าเหตุมาหรือเปล่าว่าทำไมถึงมามาแบบนี้อะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบอยากจะเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยว่า
เราทำอะไรผิดมากมายแค่จอดรถผิดที่แต่คุณมาแบบนี้มัน
เหมือนกับว่าเรามีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
จังหวะตอนที่ตำรวจโดนทำร้ายร่างกาย

เห็นใช่ไหมตอนที่เขาโดนเข้าเบ้าตาเห็นใช่ไหมคะ

เห็นตอนนั้นตอนนั้นแบบยังไง?
ก็คือว่าอึ้งไม่คิดว่าลูกชายจะกล้าทำ
เขาเต็มที่เขาก็แค่โวยวายแต่เขาไม่ค่อยโวยวายปกติเขาเป็นคนที่

แฟนผมก็เห็นเหตุการณ์ว่าตำรวจเขา
แล้วก็ในกรณีคือเขาบอกหลายรอบแล้ว
แม่เขาเขาก็บอกแล้วอย่าผลักแม่กูอย่างนี้

เขาอารมณ์ร้ายด้วยตรงที่ว่า
ก็แล้วเขาโดนล็อกแล้วก็โดนต่อยซะเองก่อน
เขาบอกผมว่าเขาโดนล็อกแล้วจนหายใจไม่ออก
ก็คือตอนนั้นก็คือเขาผลักตำรวจจริง

เขาผลักตำรวจจริงฮะแต่ว่าพอผลักตำรวจปุ๊บเนี่ย

แล้วคลิปเขาก็ถูกตัดไปเพราะเขากูเข้ามาหาพวกเราทั้งหมด

ถ้าที่ฉันถามทั้งสองท่านว่าใครเริ่มก่อน

ไม่ว่าจะเป็นอาการผลักสะกิดล็อกจับใดก็แล้วแต่

น่าจะเป็นอย่างแรกเลยคือที่เขาพยายามเห็นเราถ่ายคลิป
เขาจะปัดมือเราไม่ให้เราถ่ายตั้งแต่ที่แรก

แต่ไอ้เขามาเริ่มผลักหน้าอกเราก่อนเนี่ย
แล้วก็มีดึงประตูกระแทกกันเนี่ย
มันเริ่มจะเริ่มจะแรงขึ้นแล้ว
เราก็แรงใส่เขาขึ้นเรื่อย
เขาก็เริ่มแรงกับเราเรื่อย
พอมาสุดท้ายที่ว่าลูกชายต้องเข้าไปเนี่ยคือเขาผลักเราแรงจนเซ
ถ้าไม่มีรถอยู่เราก็คงจะกระแทกพื้นล้มไปแล้ว

ไปดันออกแล้วก็ชุดละมุนกันที่คลิปล่วงไป

แล้วก็ตำรวจอีกนายหนึ่งก็เข้ามาต่อยเขาสามครั้ง

เขาสลัดออกมาได้เขาเลยเวียงหมัดเลยทีนี้

เขาเล่าเขาบอกว่าเขาแบบแบบเต็มที่เลยปล่อยไปสองมือแบบ
รัวเนียแบบแบบโมโหมากอะแบบไม่ได้ตั้งใจแบบ
จะจะให้โดนเบ้าตาเขาขนาดนั้นแต่ว่า
โดนหมวกกันน็อกคนอื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็

เขาน่าจะตั้งใจเพราะเขาน่าจะโมโหมาก

แค่แค่ไม่ได้ไม่ได้เล็งเบ้าตาถูกไหม

ที่เราคุยกันแบบนี้มันต้องคุยละเอียดกันอยู่แล้วแหละ
ตอนไปที่สพนะคะ

อย่างที่ว่านะคะก็คือให้เล่าเต็มที่
ส่วนคดีเนี่ยเขาไม่ได้ฟังฝั่งเดียวอยู่แล้ว

แล้วก็ที่สำคัญคือค่อยคุยค่อยเคลียร์กันเพราะ

เจอหน้ากันคงได้ขอโทษขอโพยกัน
งานการก็จะได้ทำนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือมันก็มีวิธีคิดอีกแบบนึงนะคะ

แต่ว่าบางคนบอกว่าจะไปเชื่ออะไรได้
ดูประวัติกลับไปก็รู้หัวร้อนแบบนี้ตลอด
คนเขาก็เคยคนเขาก็เคยโดนกันมา
เคยมีหลักฐานกันมาประวัติก็มีอยู่

เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่อยคุยกันเพราะทางครอบครัวนี้ก็

ก็คือโดนลงโทษจากสังคมพอสมควร

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในรายละเอียดสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับรองโฆษก

รองคะคือถ้าเราฟังจากทาง

พรุ่งนี้น่าจะไป เดี๋ยวมาใหม่

คือจากที่นัดเนี่ยน่าจะเป็นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้แปดโมงเช้าค่ะ แปด อ่าโอ้เช้าเลยเหรอ
โมงที่เรานัดไปเจอกันที่นู่นกันเฉยน่าจะกว่าจะดำเนินการ

เพราะมันทนแรงบีบแรงด่าแรงกดดัน

หรือไปขอโทษเพราะรู้สึกเกินกว่าเหตุจริง

มันอารมณ์แบบไหนคะตอนนี้ที่เราเจออยู่
ก็ทั้งสองอย่างแต่ที่ตั้งใจจริงเลยคือ
อยากจะขอโทษตำรวจในนั้นเพราะตำรวจในนั้นเนี่ย
ลูกชายน่าจะคิดว่าเขาไม่น่าจะโกรธแค้นคนนี้มากมายขนาดนั้น
ว่าเขาไม่ใช่คนที่กระทำกับเขา
เขาคิดว่าน่าจะต่อยคนที่ทำเขามากกว่า
แต่ว่าน่าจะวาดมือไปโดนเขามากกว่า
ซึ่งในส่วนนั้นเขาไม่ได้ไม่น่าจะมีอะไรทำให้ลูกชายต้องโกรธเขาขนาดนั้น
แล้วถ้าเจอตำรวจที่ลูกชายโกรธนี่จะยังไงอะ

ที่สพอะ

เหมือนกัน คือที่ถามไม่ใช่อะไรคือตอนนี้อารมณ์สงบหมดแล้วใช่ไหม
คือถ้าเจอหน้ากันต่อให้ลูกชายเจอตำรวจที่รู้สึกว่ามาทำแม่อะไรเนี่ยไม่มีอารมณ์แล้วนะ
เดี๋ยวดิฉันถามท่านรองโฆษกนะคะ รองกฤษณะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เนี่ยนะคะ เอ่อ ได้มีการเตรียมอะไรไว้ไหมคะ
ว่าถ้าสมมุติไปขอโทษขอโพยอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ย
บางข้อกล่าวหาโดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่มีต่อตำรวจเนี่ยนะคะ

เราคงต้องไปดูก่อนว่าในส่วนของการดำเนินคดี
กับทั้งสามท่านกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็คงต้องแยก
ท่านนั้นในเรื่องของการร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งในเรื่องของดูหมิ่นนะครับเจ้าพนักงานลักษณะแบบนี้นะครับ
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คงต้องไปดูในส่วนของการที่ทั้งสามท่านนั้นได้แจ้งความกับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
มีการ ทำร้ายร่างกายนะครับทำให้ได้รับอันตรายต่อกายและจิตใจลักษณะแบบนี้นะครับ
คงต้องดูรายละเอียดนะครับในส่วนของ การไปปรับความเข้าใจก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แต่ส่วนรายละเอียดนั้นก็คงต้องไปดูเพราะว่าเท่าที่ทราบนะครับ ทั้งสองฝ่ายต่างก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว บรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะเป็นบรรยากาศที่ น่าจะ ค่ะ
เรียกว่าหลาย ๆ ท่านคงอยากจะให้เห็นมากกว่าในสิ่งที่เราปรากฏตามคลิปนะครับ ก็อยากจะนำเรียนว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเจ้าที่ตำรวจเราไม่ได้ไปเป็นคู่กรณีกับผู้ใดเลยนะครับเอ่อ
มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการกระทำผิดกฎหมายจราจรเท่านั้นเอง แล้ว เรื่องก็เลยลุกลามบานปลายตรงนั้นนะครับ ค่ะ

รองโฆษกคะคือถ้าสมมุติพรุ่งนี้เคลียร์กันได้ตำรวจไม่ติดตำรวจมาบตาพุธไม่ติดใจครอบครัวไม่ติดใจ
ข้อกล่าวหาต่างที่มันมีอยู่ในข่าวเนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรคะ
คือก็ ยกไปเลยไม่ต้องดำเนินคดีกันได้เลยไหมคะตามกฎหมาย
คือผมเรียนว่าอย่างนี้ครับคือกฎหมายนะครับคงต้องไปดูว่าความผิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดอันยอมความได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ในส่วนตรงนี้ผมเพียงแค่ตอบแค่หลักการนะครับเพราะว่ากฎหมายไม่ไม่ไม่ได้บอกเอาไว้ว่าในบางข้อหาหรือ ทุกๆข้อหามีการขอโทษขอโพยแล้วจะจบไป
เนื่องจากอย่างที่นำเรียนว่าเมื่อมีการดำเนินคดีไปแล้วนะครับเมื่อเดินหน้าไปแล้วมันถอยหลังไม่ได้
ยกเว้นคดีที่เขาเรียกว่ายอมความกันได้เป็นความผิดต่อส่วนตัวแต่ถ้ามันเป็นความผิดต่อเจ้าพนักงานหรือมันเป็นความผิดต่ออาญาแผ่นดินแบบนี้นะครับ
กฎหมายก็ไม่ได้ให้ในเรื่องของการยอมความเอาไว้นะครับ
ค่ะรองโฆษกคะทาง ทางตำรวจที่เผชิญเหตุหรือว่าผู้กำกับสภเนี่ยได้เล่ารายละเอียดไหมคะว่า
จะตั้งใจจะเข้าไปค้นตัวเขาหรือเอาตำรวจมาจำนวนมากเนี่ยเพราะเรื่องอะไรกันแน่คะ
คือคืออย่างนี้นะครับเอ่อเราเราต้องย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
มันเกิดขึ้นจากการที่มีการตำรวจจราจร นายหนึ่งไปเขียนใบสั่งนะครับ
ในขณะที่กำลังเขียนอยู่ก็พบทั้งสามท่านออกมาแล้วก็แสดงอาการไม่พอใจตามที่ปรากฏตามคลิปนะครับ
ที่ตำรวจรายนั้นก็เลยเรียกผู้กองวิทยาเข้ามาช่วยดูด้วยเนื่องจากว่าเป็นหัวหน้าจุดอยู่บริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็เมื่อเกิดเหตุการณ์บานปลายขึ้นจนผู้กองพิทยานั้นโดนทำร้ายร่างกายก็จะมีการเรียกเข้ามา
มันเป็นเรื่องในเรื่องของยุทธวิธีในการตรวจค้นก็หลังจากที่ถ้าเผื่อมันมีการเขียนใบสั่งและจบไปมันก็จบไป

อันนั้นก็เป็นสิทธิของทั้งสามท่าน
ที่จะแจ้งความกับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่ทำร้ายร่างกาย
คดีความก็เดินต่อไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ก็มีการส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
เพื่อเพื่อที่จะดำเนินคดีกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ตรงนี้แล้วทางทางท้องที่ที่เกิดเหตุได้มีการรายงานมาทางผมมาเป็นระยะระยะครับค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงดิฉันรอดูว่าพรุ่งนี้จะเรื่องจะคลี่คลายไปแบบไหนนะคะ
ขอบคุณท่านรองโฆษกเบื้องต้นก่อนนะคะ

อ่าที่ฉันกลับมาคือถ้ามันเป็นอย่างที่คุณไทยรัฐและคุณพยอมเล่าจริง
พรุ่งนี้ยังจะไปเอาเรื่องไม่ใช่เอาเรื่อง

พี่วันนั้นพี่ตั้งใจจะมาค้นตัวพี่มาพูดไม่ดี

จะไปขอโทษเขาก็จะไปพูดแบบนั้นได้ยังไงนะ
อ่าอ้าวมันคนละเรื่องกันนี่

อะก็คุณบอกว่าคุณอคติไม่ใช่เหรอ?

อันนี้คือเนื้อของที่มาว่าทำไมอารมณ์ถึงเดือดขนาดนั้นถูกไหม

เขามาค้นตัวเพราะอะไร

ก็อยากจะถามทางทางด้านอ่า
ตำรวจท่านที่มาท่านแรกนะฮะ
อยากจะถามเขาว่าทำไมเขาไม่เขียนใบสั่ง
ทำไมไม่เขียนใบสั่งเรื่องไอ้จอดผิดที่ไปเลยใช่ไหม
ใช่ให้เขียนให้เสร็จแล้วก็เหน็บไว้เลย

สมมุตินะคะว่ามันเป็นอย่างที่คุณไทยรัฐและคุณพยอมบอกทุกอย่างเลย

คำถามคือว่าไอ้วิธีการ

ฉันไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในรายละเอียดบ้างที่มันอยู่นอกคลิปนะคะ
ชี้หน้าเข้ามาใกล้
คือแบบมันคงพุ่งใส่กันเยอะตอนนั้นเนี่ยนะคะ

ไอ้ที่โวยวายไปนะ

แบบหนักเลยเหรอคะ ก็ก็อ่า
เราก็โวยวายให้เขารู้ว่า

คุณทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้เขาเบาลงแล้วก็ค่อยคุยกันแล้วก็
ผมก็ยังไงผมก็รู้แล้วว่าต้องไปโรงพัก
ก็คือก็อาจจะเชิญตัวไปโรงพักเพื่อไปเสียค่าปรับ
แต่ไม่คิดว่าพอเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วเขาก็ไม่ยอม

ไม่คิดว่าจะถึงขั้นลงไม้ลงมือกันด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าทุกทีเนี่ยผมเจอเจอเห็นเนี่ย

ก็คือไปเสียค่าปรับที่โรงพัก

ไม่มีถึงขนาดขัดขวางปฏิบัติหน้าที่
ทำร้ายเจ้าพนักงานดูหมินเจ้าพนักงาน

ไม่มี ไม่มีค่ะ อืม
คือตอนนี้เอางี้เดี๋ยวฉันเอาจากกระแสที่เขาพูดถึง
คือในในระยองไม่ค่อยสบายใจ
แต่ยังไงเราต้องกลับไปทำงานเขาให้จบใช่ไหม

รู้สึกรู้สึกอึดอัดไหมเนี่ย
หลังจากนี้ทำงานใช้ชีวิตปกติยังไงบ้าง?
เวลาเราทำงานเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นครับ

แล้วก็ใช้ชีวิตปกติไปเรื่อย

เป้าสายตาเนอะมีแต่คนเกลียดอะไร
ต้องมีคนก็หมั่นไส้กันเยอะ

เอางี้ค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่

อยากจะพูดอะไรบ้าง สักครู่ค่ะ

กลับแต่ล่ะ

เขาเห็นหน้าพวกผมปุ๊บเขาสายหัวอย่างนี้เลยมาอีกแล้วอย่างนี้
ก็คือคุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยคอยรักษาความสงบของบ้านเมืองอยู่แล้ว อืม
เวลาเห็นเราไปอย่างนี้เราอาจจะไปบ่อยก็ได้เพราะเราโดนกระทำบ่อย
ในเมื่อเราทำโดนกระทำบ่อยเราไปบ่อยทำไมคุณต้องใส่หัวใส่ด้วยอะไรอย่างนี้ อืม
คือแบบ มึงมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคลิปแล้วผมก็อธิบายไปใน เข้าใจ
เข้าใจอธิบายได้ทุกอันใช่ไหมคะแต่เรียนก็ถามเหมือนเดิมว่า
คือพอเรากลับมานั่งดูวันนี้แล้วเรากลับไปมองเรารู้สึกไหมว่าแบบ
คือที่ฉันเข้าใจนะคะคือไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยินคนเกลียดตำรวจ
คือคนไม่ชอบตำรวจมีเยอะเข้าใจตำรวจท่านก็รู้ว่าก็มีประชาชนบางส่วนก็ไม่ชอบ
รู้อ่าแต่ไอ้สิ่งที่เราจะเรียกร้องมันมันหายไปหมดเลยนะ ทันทีที่ท่าทีเรามันแสดงออกมาอีกแบบ
คือคนก็ไม่รู้แล้วว่าโดนกระทำใช่ไหม

แต่จะบอกว่าคือลองคิดในอีกมุมหนึ่งที่เรานั่งดูพร้อมกัน
มันหายไปหมดเลยไม่รู้ว่าต้องการจะสื่อสารอะไรเลยนะ

คุณพยอมเอาอย่างนี้พรุ่งนี้เจอตำรวจ

นี่ถ้าไปเจอเขาใส่หัวใส่หรือเขามองไม่ดีนี่เราจะอารมณ์เดือดขึ้นมาไหม

เพราะตั้งใจที่จะไปขอโทษเขาจริงค่ะ

เห็นน้องน้องก็พอสมควร

พอพอเลิกทะเลาะกันปุ๊บเนี่ย ผมจะบอก
ต้นพ่อบอกแล้วว่าให้ระงับสติอารมณ์มากกว่านี้
เพราะว่าเขาจะพุ่งใส่พุ่งใส่อย่างเดียวนะวัยรุ่นนะฮะ ครับ ครับ ครับ เอออันตรายนะ หมายถึงว่าอันตรายกับตัวเขานะเรา ไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอใครบ้างใช่ไหมคะอ่า ก็อาจจะ คู่กรณีปกติ เขาก็
อาจจะมีมีดก็ได้ เขาพูดเขาพุ่ง พุ่ง ใส่เข้าไป อาจจะโดน ปกติเขา เป็นคนที่ ฟัง เชื่อฟังง่ายนะเขาเป็นคนไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ อืม
ปกติเขาเชื่อฟังพ่อแม่ดีคือเขาอยู่ในกรอบเขาอาจจะเก็บกฎกับพ่อแม่ที่แบบ
ด่าเขาเยอะแล้วเขาไม่สามารถที่จะระบายได้หรือเปล่าเวลาเขาระเบิดทีเขาอาจจะแบบ
แรงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความเป็นวัยรุ่นด้วยอย่างเงี้ยแต่ปกติเขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็เขา
เขาฟังผู้ใหญ่ดีอะค่ะ อืม เอ่อตั้งแต่เกิดเหตุการณ์รอบล่าสุดมาที่ระยองนี่ชีวิตไม่ปกติแล้ว
ใช่ไหมคะ คงจะทราบว่าโดนอะไรบ้าง เนาะ อ่ามีผลต่องานเยอะไหมคะ ครับ ก็โดนด่าเยอะ
ก็มีมีผลต่องาน เท่าที่ทราบในข่าวแต่ก็คือมีมีละงานหนึ่งที่มีผล
มีงานเดียวนะฮะ อ่าคิดว่าหลังจากนี้มันจะหนักไหม ก็ถ้าไปขอโทษตำรวจแล้วก็คงขี้คาย
ยังรู้สึกกับตำรวจเหมือนเดิมไหม ความรู้สึกก็ก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่า ก็คงจะไม่ไม่แรงขนาดนี้ฮะ
ก็อาจจะต้อง เก็บ อารมณ์มากกว่าที่จะ ทำไปอย่างนี้มันมันก็ไม่เป็นผลดีอะ ถ้าเกิดเขา ยัง

บางทียังไม่กล้ามองเลยด้วยซ้ำอะ อืม มัน

ครับคำพูดหยาบคายอะไรอย่างนี้ยังเวลา

ดูว่าจะเปิดให้ใครฟังได้นะ

คือดิฉันเข้าใจว่าสมมุติว่าถ้ามันเป็น
ในมุมของทั้งสองท่านคือเราก็มีคำอธิบาย
ในมุมเรา คือคงอยากจะให้คำอธิบาย
มันไป คนอื่นเข้าใจด้วย

คนลืมเนื้อหาที่อยากจะพูด
แต่เอาละค่ะคือดิฉันทราบดีว่า

มีอะไรบ้างนะคะแต่อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ
คือ ถ้าถามว่า
เขาโดนตำหนิอย่างรุนแรงแล้วหรือยัง

จะบอกว่าสุดท้ายขอให้คุณพยอมในฐานะหัวหน้าครอบครัวพูดอะไรปิดท้ายหน่อย
ก็อยากจะขอโทษสังคมนะฮะ
ที่กระทำตัวไม่ดี
พูดหยาบคายหรือหาเรื่องไปทั่วอะไรอย่างนี้ ครับ
ก็อยากให้เขามองในด้านที่ดีของเราบ้างเราก็มีไม่ใช่ว่าเราจะ หัวร้อนเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
งั้นหลังจากนี้ไม่เอาแล้วนะคืออย่างน้อยตอนตั้งครรภ์นี้อย่าร้อนนะ

ต้องซอฟต์ลงแล้ว ซอฟต์นะอ่า
ยังไงนึกถึงหน่อยว่านี่อุ้มอยู่ถูกไหม
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟัง
ถึงแม้ว่าก็คงจะทราบดีว่าออกในที่ต่างแล้วจะโดนคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร
แต่ยังไงก็ยังมานั่งคุยกับเราวันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะครับ
สวัสดีครับ หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ
ก็ เขาก็ทราบดีว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรนะคะก็แค่ให้มาเล่าให้ฟัง
แล้วหลังจากนี้คิดว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
แล้วก็ตำรวจเองก็คงจะได้รับความเป็นธรรมตามที่เหตุการณ์มันพาไปด้วยนะคะ